มีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถจักรยานยนต์อยู่เลนขวาสุด

ขับปาดเขาโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวจนเขาล้ม

ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้มีพลเมืองดีผ่านไปประสบเหตุ

น้องผู้หญิงคนนี้เขาขับรถอยู่เลนขวาสุดคุณผู้ชม
จากซ้ายสุดนะไปขวาสุดไปเฉียวชนเขา

เพื่อไม่ให้คนขับกระบาดนั้นหลบหนี
แต่แทนที่จะสำนึกไม่ยอมสำนึกนะฮะ

ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่เลยครับ
ไปคุยกันกับผู้หญิงผู้เสียหาย

เป็นนักศึกษาชั้นปีสามของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

เกิดขึ้นกลางเดือนแล้วที่ผ่านมาสักประมาณห้าโมงเย็น
เธอเนี่ยจากเสร็จภารกิจก็เดินทางกลับมาที่บ้าน

จากมหาวิทยาลัยมุ่งหน้าไปทางสุพรรณบุรี
กลางมีรถตู้และเลนซ้ายสุด

สักพักหนึ่งกระบะไม่ยอมเปิดไฟเลี้ยว

กระบาดจากซ้ายสุดปาดมาขวาสุด

เหตุเกิดอยู่ที่บริเวณหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง
แล้วทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเธอล้มลงและบาดเจ็บ
ที่สำคัญนะฮะคนชนเนี่ยนะไม่ดูดำดูดีทำท่าเหมือนจะหนีด้วยนะครับ
ตอนนั้นเธอคิดว่าอ้าวเป็นผู้หญิงคนเดียวทำยังไงดี
คนชนไม่รับผิดชอบแต่บังเอิญโชคดีมีพลเมืองดีเข้าไปช่วย
มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปกันเอาไว้ให้ไม่ให้ชายคนนี้หลบหนี

ช่วงรถติดแล้วคือหนูก็ขับมาขวาแล้วคือพี่ผู้ชายคนนี้คือ
เขาก็อยู่ซ้ายสุดแล้วคือเขาก็ค่อยเลี้ยวออกมาโดยที่ว่า
ไฟเลี้ยวเขาก็คือไม่เปิด แล้วก็ เหมือนว่าพอหนูล้มปุ๊บ

คือเขาก็บอกว่ามองหนูแบบเหยียดมาก
แล้วคือหนูตั้งสติได้หนูก็ถามพี่พี่ขับรถยังไง
นี่ครับตั้งแต่เกิดเรื่องเธอก็บอกว่าผ่านมาประมาณสัปดาห์แล้วนะฮะ
คือก็ได้แค่ทำเพียงการลงบันทึกประจำวัน
ค่ารักษาพยาบาลก็ต้องจ่ายเองค่าซ่อมก็ต้องจ่ายเอง
นะฮะตอนนี้รถก็ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ซ่อมด้วย
ต้องทนสภาพแบบนี้ต่อไปเอาง่ายคือตอนนี้ไม่มีการชดเชยอะไรสักอย่างจากคนที่ชนเลย
นะความคืบหน้าคดีก็ไม่มีแม้แจ้งความไว้แล้วก็ตาม
ตำรวจก็ยังคงเงียบอยู่นะครับ
ที่สำคัญเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องคู่กรณีก็หายไปเลยครับ
ติดต่อไม่ได้ไม่เคยติดต่อมาไม่มีการขอโทษแม้แต่ครั้งเดียว
ยังไงก็ตามทีนะฮะเขาบอกว่าที่เคยคุยเนี่ย
มีการคุยกันกับหัวหน้าของคนที่ขับรถกระบะไว้
ก็รับปากว่าจะมีการนัดกันไปเจรจาสิ้นเดือนนี้
ก็หวังว่าจะมารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำเอาไว้แล้วกันนะครับ
คนก่อเหตุเนี่ยใจร้ายจัง อืม ชนเขาไปว่าเขาอีกนะฮะ